จักรยานยนต์ก็จะมาคนเดินก็ จะเดินตรงนั้นอีก ใช่

บีบเกาะกลางถนนให้เล็กลง

เจ้าหน้าที่แขวงทางหลวงน่านที่หนึ่งนะคะ
ช่วยกันเทสีเขียวลงพื้นถนนค่ะ
เพื่อที่จะปรับปรุงภูมิทัศน์ของเลนจักรยานนะคะ
จริง เมื่อสักครู่นี้เคาะซะหมดกระป๋อง
ใช่ค่ะเป็นถนนพุทธบูชาบ้านแสงดาว
จนถึงวงเวียนด้านหน้าบันไดนาคทางขึ้นวัดพระธาตุแช่แห้ง
พระอารามหลวงตำบลฝ่ายแก้วอำเภอภูเพียง

ซึ่งเป็นเลนจักรยานสายแรกของจังหวัดน่าน
เพราะว่าปกติแล้วใครไปเที่ยวจังหวัดน่านน่าน
เขาก็จะแนะนำว่าปั่นจักรยานสิเป็นเมืองเล็กๆน่ารักดีนะคะอะไหนๆก็ไหนๆแล้วทำทางจักรยานไปเลยละกันนะคะนายรังสรรค์สุขชัยรัง
สรรผู้อำนวยการแขวงทางการทางหลวงน่านที่หนึ่งกล่าวว่า เส้นทางที่ปรับปรุงเป็นเส้นทางสายสำคัญนะคะ
ได้ปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามปลอดภัย
อีกทั้งสองเลนข้างทางทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ซึ่งเดินรถทางเดียวจึงทำให้เลนจักรยาน
โดยบีบเกาะกลางให้เล็กลงนะคะ
แล้วเพิ่มเลนจักรยานให้อยู่ทางขวามือนะคะ

แล้วก็ทาสีเขียวที่พื้นถนน นอกจากสีที่จะเด่นชัดสังเกตง่ายแล้ว

ว่าจะดำเนินการเสร็จสิ้นทั้งหมดภายในสิ้นเดือนนี้
มีอีกไม่กี่วันแล้ว ก็จะต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ซึ่งนายกิจการอิน อินยันยะ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมแขวงการทางนั่งที่ หนึ่ง
บอกว่าการสร้างเลนจักรยาน
ก็เพราะเห็นว่าคนส่วนใหญ่ชอบปั่นจักรยาน

อกจากนี้ก็มีคนออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานด้วย
เกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุแก่ผู้ใช้รถใช้ถนน
ก็เลยทำเลนจักรยานเพื่อความปลอดภัยขึ้นมาค่ะ

แล้วก็วางแผนว่าจะปั่นจักรยานในเมืองสงบน่ารักแบบนี้